ที่สงขลาครับไปเจอศพผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่าทิ้งไว้ที่กลาง
ทุ่งนาเมียผู้ตายคาดว่าผัวเธอเนี่ยคงโทรคงโดนโทร
ลวงออกไปฆ่าหรือเปล่าบริเวณจุดนี้ฮะจุดพบศพ
ครับตำรวจสภ.จะนะสงขลาเข้าตรวจสอบเหตุครับ หลังจากรับ
แจ้งว่าพบร่างของผู้ตายอยู่ที่กลางทุ่งนาบ้านป่างามอำเภอ
จะนะ ที่เกิดเหตุพบร่างนายอาลีโวอายุ สามสิบห้า ปีครับสวม
เสื้อยืดกางเกงขายาว นอนตายอยู่ตรงนี้ สภาพศพมีบาดแผล
ถูกตีด้วยของแข็งที่ขมับซ้ายหนึ่งแผลจุดพบศพก็คือ
บริเวณกลางทุ่งนาตรงนี้ครับห่างจากบ้านผู้ตายแค่สามร้อย
เมตรนะไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลมากนะฮะพิสูจน์หลักฐานลง
พื้นที่ไปเก็บวัตถุพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบการ
สอบสวนครับชาวบ้านเล่าว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนต้อน
วัวเอาวัวมาเลี้ยงแล้วก็พบว่านายอารีโวะเนี่ยโดนทำร้าย
นอนอยู่กลางทุ่งนาแต่ยังมีชีพจรนะหายใจแผ่วก็รีบแจ้ง

เย็นวันก่อนชาวบ้านเห็นนายอาลีโวะยืนอยู่ที่บริเวณจุดพบศพ
ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเล่านะฮะ
ตอนที่มาดูอะมันยังมีชีพจรอยู่อีกแล้วก็โทรกู้ชีพ
พอโทรกู้ชีพปุ๊บ ก็มาวัดดู ก็ ถือว่าเสีย
แกได้พูดอะไรไหมตอนที่จังหวัด ครั้งสุดท้ายไม่มี อ๋อไม่ไม่ ไม่มีเลยครับเมื่อวาน
ตอนเย็นก็ประมาณห้าโมง
น้องเขาได้เห็นเขายืนอยู่ตรงนี้

สอบถามเมียผู้ตายครับนางจีนยาอายุสามสิบปีบอกว่า ช่วงเย็น
เมื่อวานเนี่ยมีคนโทรหาแฟนเธอให้ออกไปพบ หายตัวไปแล้วไม่
กลับบ้านติดต่อก็ไม่ได้รู้อีกทีถูกฆ่าตายพบศพกลาง

ปกตินิสัยพี่เขาเป็นยังไงบ้างนิสัยใจคอ
ตรวจสอบข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือผู้ตายมีการติดต่อกับใครบ้าง
เพื่อหาตัวผู้ต้องสงสัยเชิญมาสอบปากคำ
แล้วก็ไปไล่เช็ควงจรปิดหาบ่อแสคนร้าย
เบื้องต้นครอบครัวยังไม่รู้ว่ามีเรื่องบาดหมางกับใครบ้าง
ผู้ตายเนี่ยทำงานขับรถร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ
พื้นเพเป็นคนปัตตานีมาแต่งงานมีครอบครัวมีลูกเมียอยู่ที่

ตำรวจสงขลาพร้อมกับตำรวจในพื้นที่

และคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนรู้จัก
หรือสนิทกับผู้ตายในระดับหนึ่งเลย
แต่ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าปมเหตุที่ถูกฆ่ามาจากเรื่องอะไร